แต่ว่าเชื่อเลยสายบุญรับรองว่าเดินสายไหว้พระแน่นอน
เพราะถือว่าต้องเป็นศักราชใหม่เป็นเริกงามยามดีที่เราจะทำบุญ
เอาสิ่งดีเอาสิ่งมงคลเข้ามาในชีวิตเพื่อเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะคะ
ถ้าเป็นสายธรรมชาติก็จะไปแบบที่คุณคิงบอก คือไปดูแสงแรก
แต่อันนี้ขอพรแรกดีกว่านะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะว่าเดินสายทำบุญที่ไหนยังไงกันบ้างนะคะ
ไปดูที่วัดในกรุงเทพมหานครกันก่อนเลยค่ะ
ประชาชนเดินทางมากราบพระขอพรเอาเลิกเอาชัย
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตศักราชใหม่กันนะคะ
มาทำบุญตักบาทแล้วก็ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขอพรพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ห้ากันด้วยนะคะ
เราได้คุยกับครอบครัวแก้วประเสริฐนะคะ
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยถือเป็นเริกมงคลแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี
เพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับน้ำสังจากสมเด็จพระอริยวงศาตยาน

คือโอกาสที่จะได้ร่วมทำบุญรับพรพระในวันเริ่มศักราชใหม่
ให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดทั้งปีนะคะ
เช่นเดียวกับอีกหลายคนนั่นแหละที่เดินทางไปไหว้พระ
เดินสายทำบุญเก้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันแรกของปีค่ะ
ส่วนต่างจังหวัดก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะ
ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มีการนิมนต์พระสงฆ์มานั่งแพร่ไม้ไผ่
ที่ถ่อแพร่มาตามลำน้ำที่อ่างเก็บน้ำบ้านสุขสมบูรณ์นะคะ
เขาบอกว่านี่เป็นมิติใหม่การท่องเที่ยวชุมชนเลยนะ
เพราะว่าเป็นการเหมือนกับว่าได้ทำบุญ
ทำกลางวิวทิวทัศน์ภูเขาแล้วก็ผืนป่าทับลานค่ะ
นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนชุมชนสุขสมบูรณ์

ก็เรียกว่าเป็นความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ
อย่างที่เห็นกันว่าทุกคนใส่เสื้อกันหนาวเหมือนกันเลย
ตอนนี้ก็เย็นกำลังสบาย
เขาบอกว่าเหมาะสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ
นักท่องเที่ยวก็เลยเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียว
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในช่วงปีใหม่นี้กันคึกคัก

มานั่งรอทำบุญตักบาทอาหารถวายแด่พระสงฆ์
ที่ล่องแพรรับบินทบาทกันจำนวนมากเลยนะคะ
อนุโมทนาบุญสาธุกับทุกท่านทุกๆครอบครัวด้วยนะครับ